ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาใครเดินทางกลับภูมิลำเนาที่ไหน
อย่างไรบ้างการจราจรเป็นแบบไหนนะคะ
จังหวัดทางภาคเหนือกันก่อนนะคุณผู้ชม
ศรีอยุธยาช่วงค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมบรรยากาศรถเล็กรถใหญ่เยอะแยะเลยนะคะ
ปริมาณรถมากจนหนาแน่นทุกช่องทาง
จังหวะก็มีการชะลอตัวโดยเฉพาะช่วงก่อนขึ้นสะพานนะคะ
ทำความเร็วได้ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนการจราจรบนถนนสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหัน
ช่วงผ่านอำเภอบางปะหันมุ่งหน้าเชื่อมต่อกับถนนสายเอเชีย
ที่ต่างระดับบางประหันนั้นก็มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น

เบี่ยงออกมาสู่ถนนสายเอเชียก็เยอะด้วย
คาดว่าประชาชนก็ยังคงจะเดินทางกลับภูมิลำเนาต่อเนื่อง

ฉันก็จะเดินทางกลับศรีสะเกดช่วงจบรายการนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูว่าสภาพการจราจรเป็นยังไง
กี่ชั่วโมงเนี่ยคุณศรีสะเกด ปกติ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
แต่คาดว่าทำใจไปเลยสิบสองชั่วโมง
หากิจกรรมทำไปเลยค่ะในรถ

เดี๋ยวจะหลับ ไม่ได้ใช่ไหม

ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่คนใช้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนานะ
ช่วงของเทศกาลปีใหม่นะฮะแน่นอนครับ

นะฮะถนนหลายสายนะครับในตัวเมืองเอง

ตั้งแต่ที่บริเวณแยกค่ายจิลประวัติ
แยกบึงบรเพชรบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์

จนถึงแยกนวมินก็รถแน่นกันยาวกันทั้งจังหวัดแล้วครับ
นะแต่ว่าก็ยังไปได้นะโดยรวมไม่ติดขัด
ก็ยังเคลื่อนตัวได้รถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้า
พอพ้นเขตเมืองไปแล้วก็ทำความเร็วได้มากขึ้นนะครับ
สายเหนือมาดูสายอีสานหน่อยนะ

ครับยังเหมือนเดิม ทุกปียังแน่นแฟนเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะทุกคนยังรักกันไปพร้อมกันไปด้วยกันตลอดเส้นทางนะคะ
การจราจรค่อนข้างหนาแน่นหลายจุด
ทุกปีเลยสะสมหนาแน่น
ตรงนี้อยู่หลายชั่วโมงมากคุณกว่าจะผ่านไปได้เนี่ยโอ้โหทรมาน
เป็นช่วงเขาพอดีขึ้นเขารถก็ชะลอ
และแถมรถปริมาณเยอะแบบนี้มันยิ่งเยอะขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ
ตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาต้องเปิดช่องการจราจรพิเศษ
ให้รถวิ่งสวนช่องทางได้หนึ่งช่องการจราจร
ก็เลยทำให้สามารถระบายรถยนต์ให้เคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง

คาดว่าปริมาณรถจะหนาแน่นตลอดทั้งคืน
จนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ

ไปที่สระบุรีต่อเลยเส้นทางเดียวกันนี่แหละ
ปริมาณรถเพิ่มขึ้นตลอดเส้นทางถนนมิตรภาพนะคะ
แล้วก็การจราจรเนี่ยสลับหยุดนิ่งบางพื้นที่
ขับรถได้เพียงแค่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะคุณ
ได้แค่นั้นเหรอเอาจริงได้แค่นั้นจริงเหรอ?
อันนี้จอดนะ ค่อยไปนี่ไง
กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บไปอย่างนี้
เราไปสัมภาษณ์พูดคุยกับผู้ที่เดินทางกลับจังหวัดสกลนคร

เธอบอกว่ารถติดหนักมาก
เดินทางจากวังน้อยอายุทยาตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสามอะค่ะ
ซึ่งระยะทางจากวังน้อยถึงมวกเหล็กเนี่ยเจ็ดสิบกิโลเมตรแต่ใช้เวลาถึงสามชั่วโมง
เจ็ดสิบกิโลเมตรสามชั่วโมง